ไม่รู้ว่าเป็นงานประจำปีของศรีสะเกษเขาหรือเปล่า
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั้นเค้าน้องอุ่งหญิง

หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงคุณผู้ชม
วงการหมอลำอะไรก็ว่ากันไปน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
เดินทางไปแก้บนที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานตอนนี้หลายคนบอกศรีสะเกษ
นึกถึงอะไรนี่แม่ ใช่เป็นแลนด์มาร์คเลยต้องไปไหว้
ต้องไปไหว้ต้องไปแวะขอทำบุญกันนะฮะก็ทีมงานเข้าไปกันที่วัดบ้านจาน
อำเภอกันธรารมค่ะหรือว่าวัดหลวงปู่หมุนมีประชาชนเนี่ยมารอต้อนรับ
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคุณผู้ชมดู คือ เป็นหมื่นเลยเหรอเชอรี่
มองเผินคิดว่างานประจำปีมันเยอะมันยิ่งใหญ่จริงนะครับ
แม่แม่มารอต้อนรับน้องเยอะเลยค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็ถวายเสียงเพลงไปด้วย
หอบฝันมาหลังห้านนะคะให้ที่วัดแห่งนี้ได้ฟังกันแบบว่าอุ้ย
ชื่นอกชื่นใจกันไปเสร็จจากถวายเสียงที่วัดหลวงปู่หมุน
ก็เดินทางกันไปต่อค่ะนี่แหละค่ะตามที่เช็คอินสารแม่ฮันนี่
อยากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศรอบนี่คือรถติดจริงแต่ว่าคือบรรดา เอฟ ซี
น้องก็มาแก้บนด้วยการร้องเพลงถวายเสื้อผ้าไทยด้วยนะเป็นชุดไทยสวยคุณผู้ชม
ถวายแม่ฮันนี่หลังจากให้โชคแฟนในพื้นที่
รวมถึงคนที่ติดตามสองงวดติด
พี่แจ๊คอะไม่ให้คนเยอะขนาดนี้ได้ยังไง
งวดที่สามมันก็ต้องมีความหวังแบบนี้ แฟนๆทั่วสารทิศเลยค่ะทั้งทางจังหวัดศรีสะเกษ
นี่คือไม่ได้เปิดคอนเสิร์ตนะเขามาแก้บนนะคุณผู้ชมนะ
และแน่นอนบอกว่าน้องมาแล้วช่วยล้วงหายปิงปองกันหน่อยนะ

กันใหญ่เลย มีอยู่สามคนที่จับนะ

เพราะว่ามันยืนข้างล่างไม่ไหวจริงมันจะเสียหายใจ
ออกนะ ถามน้องว่าน้องมีความรักแล้วก็ความศรัทธาแม่
ฮันนี่ขนาดไหนยังไงนะฮะน้องบอกว่าโอ้โหเคยบนกับแม่เอาไว้ว่าทำอะไรก็ขอให้ราบรื่น
แล้วมันก็ราบรื่นประสบความสำเร็จจริงคุณผู้ชมแล้วก็เลยเดินทางมาแก้บน
ส่วนที่เสี่ยงทายให้เลขแก่นักเสี่ยงโชคแล้วมีโชคถูกรางวัลรับเงินรับทองกันไป
น้องบอกดีใจกับทุกท่านทุกคนนะแต่ก็อย่าคาดหวังน้องในทุกรอบนะ
เพราะน้องเองก็อันนี้ก็คือแบบโชคล้วนไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะ
ดีใจน่ะดีใจน่ะพอแม่ทุกคนแต่ว่ายังไงยังเสื้อหลายเดี๋ยวไหวเดี๋ยว

อย่างที่น้องบอกก็ดีใจนำกับพ่อพ่อแม่แม่เด้อแต่ก็ เสื้อลายเสื้อหนูลายเด้อ
เป็นว่าถ้าเกิดว่าซื้อไปก็เหลือเงินเก็บไว้ในกระเป๋าตังค์กันบ้างนะจ๊ะ
ยังไงก็ขอให้เอฟซีน้องอุ๋งอิ๋งโชคดีทุกคนเลยละกัน
แล้วไม่หมดค่ะในงานเดียวกันหมอลำสาวนุษย์นุชนัน
มาพร้อมกับมิสแกรนด์ศรีสะเกษเดินทางมาที่งานด้วย
เสี่ยงโชคคู่นี้เขาล้วงกันมาได้สี่ศูนย์
ของน้องอุ๋งอิ๋งหกสองห้าทางมิสแกรนด์สี่ศูนย์อะ
ทั้งหมดทั้งมวลขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
แม่ฮันนี่มอบโชคปังปังปัง
ว่าแล้วถ้าเรือนขวัญกับศรีสะเกดพาฉันไปด้วยนะ
ทำไมตอนฉันไปฉันไม่เห็นมีแบบว่าอีเวนต์งานใหญ่ๆแบบนี้บ้าง

บอกเลยฉัน จะไลฟ์ส้ ดมาให้คุณผู้ชมได้ดูจริงๆ โอ
แต่คุณผู้ชมค่ะน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาพูดไว้ดีมากเลยนะ
ซื้อตามซื้อได้แต่ว่าอย่าเชื่อทุกงวด
มันคงไม่ได้ถูกทุกงวดหรอกจริงเออนะคะ
แต่ว่าก็เป็นความหวังของหมู่บ้านจริงค่ะ